นี่คือเสียงร้องของโชเฟอร์รถเมคันหนึ่ง
ล้อปาดหน้ากระชั้นเมหนึ่งเก้าห้าเบรกไม่ทันชนเจ็บนับสิบ
คุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะสภาพเมหนึ่งเก้าห้าดูกระจกหน้า

แตกละเอียดเลยนะคะกระจกหน้าด้านขวาฝั่งคนขับ
จริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยชนกันทั้งหมดสามคันนะ
มีบรรทุกสิบล้อที่ว่าปาดหน้ากระชั้นชิดใช่ไหมคะ
มีรถเมย์หนึ่งเก้าห้าคันนี้เนี่ยคือคันที่วิ่งหลังสุด
สายหนึ่งเก้าห้าเนี่ยเขาวิ่งระหว่างวัดสวนคลองเตยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคันคือสายสองศูนย์ห้าวิ่งระหว่างคลองเตยถนนตกค่ะ
คันนี้เนี่ยวิ่งอยู่ข้างหน้า หนึ่งเก้า
ก็มีร่องรอยถูกชนที่บริเวณด้านซ้ายเหมือนกัน
ก็มีบาดแผลตามตัวก็นำส่งโรงพยาบาลแยกกันไปนะคะ
มีที่รพเจริญกรุงสี่รายกล้วยน้ำไทยหนึ่งราย
กวนน้ำไทยหนึ่งสามรายค่ะแล้วก็จุฬาอีกสี่ราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นปากซอยพระรามสามซอยเจ็ดสิบแปดถนนพระรามสามบ่ายเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนทุ่งมหาเมฆก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบนะคะ
ถามนายประมูลศรีละครโชเฟอร์รถเมย์สายสองศูนย์ห้าก่อน

เขาบอกว่าเขามาจากคลองเตยเลนซ้ายสุดเลย
จนกระทั่งขับมาถึงช่วงที่เกิดเหตุมีสา
ขับตามหลังอยู่ ตรงเกาะกลางถนนเนี่ยมันมีการก่อสร้างสะพานข้ามแยก
โกสารู้ใช่ไหมคะมันจะมีตอนนี้เขาปิดสะพานอยู่ที่จะจากวิ่งจากพระรามสี่คลองเตยน่ะข้ามไปถึง
พระรามสามใช่ค่ะเขาปิดถนนทำสะพานอยู่ตรงกลางปรากฏอยู่อยู่สิบล้อบรรทุกดินของโครงการก่อสร้างเนี่ยค่ะ
เลี้ยวออกมาจากไซส์งานแบบไม่ดูสี่ดูแปดไม่ดูใครเลย
เลี้ยวพลึบออกมาเลยเบรกไม่ทันนะสิคะ
ทีนี้นางสาววารุณีพิกุลแก้ว
พนักงานเก็บค่าโดยสารรถเมษายหนึ่งเก้าห้าก็บอก

จนกระทั่งได้ยินเสียงโชเฟอร์นั่นแหละที่บอกเบรกไม่อยู่แล้ว
และตามมาด้วยเสียงดังโครมค่ะ
ก็คือรับผู้โดยสารก็ขับเข้าซ้ายมาปกติแล้วทีเนี้ยสองศูนย์ห้าเขาเบรกแต่แล้วทีนี้คนขับหนูว่าเขาเหยียบเบรกแล้ว
มิดเลย แล้วเขาก็ตะโกนลั่นรถด้วยว่าอ้าวเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่เบรกไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชนปั้งเลย

ปรานีชัยศรีพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็พูดเหมือนกันค่ะ
ไม่มีคนงานไม่มีใครออกมายืนโบกทงโบกอะไร
ปกติแล้วจะต้องมีคนในไซส์งาน ออกมาข่ อทาง ใช
ว่าโบกทงแดงว่าเออรถใหญ่กำลังจะออก

แล้วอยู่คันนี้ก็พลวดพลาดออกมาเลยนะคะ

เขาบอกว่าพวกไซส์ก่อสร้างเกิดอุบัติเหตุลักษณะนี้บ่อยแล้ว
อยากให้หน่วยงานช่วยเข้ามาดูแลหน่อยค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำพยานแวดล้อม
ผู้บาดเจ็บแล้วก็ทุกคนทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
ถึงจะสามารถสรุปสำนวนแล้วก็แจ้งข้อหาผู้ที่เกี่ยวข้องได้นะคะ
ก็ต้องเอาผิดกับรถก่อสร้างคันนั้นแหละนะฮะ